ก่อนหน้านี้กลายเป็นเรื่องราวของดราม่าเลยเยอะมากๆเลยหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์
ถึงการโพสต์คลิปนี้ของท่านหมออ๋องนะคะปฏิพัฒน์ค่ะซึ่งเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่ง

นำไปสู่การที่มีคนไปร้องเรียนที่สสจพิศนุโลกมากมาย
จนกระทั่งคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้
ทางด้านของหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดานะคะ
ก็เป็นสสพิศนุโลกของพรรคก้าวไกล
แล้วก็ยังเป็นดำรงตำแหน่งรองประธานสภาคนที่หนึ่งด้วย
ก็เข้าไปพบทางด้านของสสจพิศนุโลกแล้วนะคะ
พบกับทางด้านของนายแพทย์ไกรสุขเพชรบุรณินค่ะ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิศนุโลก
ไปปรึกษาหารือข้อกฎหมายจากกรณีเรื่องของการโพสต์
โพสต์ราฟเบียร์ผ่านสื่อโซเชียล
จนนำไปสู่การร้องเรียนของหลายหน่วยงานแล้วก็ประชาชน
ว่าจากการร้องทุกข์กล่าวโทษเรื่องนี้เนี่ย
มีความผิดหรือไม่อย่างไร
ทีนี้คุณผู้ชมคุณนฤทธิ์เนี่ยบอกแบบนี้ว่า

แล้วก็ภาพต่างที่มีการแคปมาจาก เฟซบุ๊ค ของหมออ๋องเอง
รวมไปถึง ไอ จี สื่อโซเชียลต่างๆ

การโฆษณาผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ตามกฎหมายควบคุมผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่
จากการพิจารณาเบื้องต้นเห็นว่าพฤติกรรมดังกล่าว
เข้าข่ายลักษณะโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผ่านสื่อโซเชียล
และถือเป็นการฝ่าฝืนพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ฐานโฆษณาด้วย
หมออ๋องยินยอมให้ดำเนินการตามกฎหมาย
โดยโทษเนี่ยจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินห้าแสนบาท

แต่ว่านี่ถือเป็นการทำผิดครั้งแรกค่ะ

แล้วก็ทางด้านของหมอเอิงเองเนี่ยก็มีการเสียค่าปรับแล้ว

ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานั่นเองค่ะ